แจวมาแจวจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงคนแจวอ้าว
แซวเจอจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกคิดถึงตู่เวีย อ้าว

ใครอยากขึ้นเรือผีไปกับนี่ถือไม้พายตามกันมาเลยจ้า
ก็จะไม่ให้แจวไม่ให้พายยังไงไหวล่ะคะคุณ
เจอช็อตนี้ของพี่เวียกับพี่ตู่เข้าไป
ใจชื้นมันก็บางวิวดีต่อใจ
เลือดสาววายมันพลุ่งพลานตั้งแต่ไป
เล่นจักรจี้ไปถึงหัวใจเลยเนี่ยเอ้ย
พอแล้ว

ลงเมื่อกี๊

พี่ตู่พี่เวียใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
อย่าให้หัวใจสาววายคนนี้มันนุบนิบหนุบหนับไปมากกว่านี้เลย
นับหนึ่งก็เอาคางมาเชยที่ไหล่ นับต่อไปหอมหัวไหล่
ใครมันจะไปไหวแล้วคะเนี่ย
เผลอไปไม่ทันไรหอมซ้ำเข้าไปที่ไหล่กันอีกที
ไม่ไหวแล้วใจไม่ไหวแล้วเธอ
โมเมนต์ขนาดนี้เรือผีตู่เวียต้องกำเนิดเปิดด้อมรับเหล่าชิปเปอร์

อ้าวบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึด